คุณผู้ชมเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ขออนุญาตก่อนเลยนะคะ
ออกตัวว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เรื่องของอาถรรพ์ลี้ลับเนี่ยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
แต่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
มีคุณผู้ชายคนหนึ่งวัยเบนเจอร์เพศ ยี่สิบห้า ปี
นักข่าวของเราก็เลยต้องลงพื้นที่ไปแบบนี้เราไปตอนกลางวันนะ
แต่เหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนค่ะ
เขาโพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าปัญญาทิพพวันนะคะ
นี่เล่าละเอียดยิบแบบนี้นะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตัวเขาเองพร้อมกับภรรยาเดินทางไปที่อำเภอน้องฉางจังหวัดอุทัยธานี
จุดประสงค์คือไปเยี่ยมญาติจากนั้นสักประมาณตีหนึ่งก็เดินทางกลับเข้าเมือง
ใช้เส้นทางไหนล่ะเส้นทางนี้แหละค่ะที่เราลงไปนี่แหละค่ะ
เส้นทางสาย ท่าชะอมหนองฉางปักหมุดให้แบบนี้นะคะ
พอมาถึงทางโค้งวัดป่าพริกมีกลุ่มต้นยางนาขนาดใหญ่นั่นนะคะที่คุณผู้ชมเห็นต้นใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคุณปัญญาเล่าบอกว่ามีฝนตกลงมาปล่อยสังเกตเห็นคนยืนข้างทาง
ทีแรกในใจเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรแต่มานั่งทบทวนคิดเอ๊ะนี่มันฝนตกเอ๊ะนี่มันตีหนึ่ง
ทำไมมายืนแบบนี้แต่พอขับรถไปได้สักครู่ปรากฏว่ามีนกแสกนกแสกนี่สัญลักษณ์ไม่ค่อยดีนะ
เรื่องของคนคนตายใช่ไหม ใช่ค่ะนกแสกบินตัดหน้ารถเอาละคราวนี้ขนลุกแล้วค่ะ
เริ่มระแวงแล้วนะคะพอเหลือบมองกระจกหลังขณะที่ฟ้าแลบแป๊บนะ
เห็นเงาวิ่งตามอยู่หลังรถโอ้โห
เข้าไปอีกค่ะทีนี้ คุณ เอาให้แน่ใจว่าคนหรือเปล่าคุณปัญญามองกระจกหลังไปอีก สามถึงสี่ ครั้ง คนหรือเปล่าล่ะ
ที่รถวิ่งมาถึงทางโค้งสามแยกเด่นรังตัดสินใจมองกลับไปอีกครั้งเป็นครั้งที่ห้า
เจอไหม อ่า ไม่เจอ ไม่เห็นแล้วแต่คราวนี้มองใหม่
ไม่มองกระจกหลังแล้วนะมองกระจกข้างฝั่งคนขับค่ะ
คราวนี้แหละคุณเห็นชัดกว่าเดิมอีกเห็นเป็นผู้หญิงผมยาว
วิ่งตีคู่ประตูข้างรถมาที่สำคัญแลบลิ้นปลิ้นตาใส่หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมคุณปัญญาบอกว่าคราวนี้เหยียบมิดคันเร่งเลยครับ
เร่งเต็มที่เลยนะคะเร่งเครื่องเต็มที่มีกี่กำลังม้า
เร่งมันเข้าไปค่ะตลอดระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรแบบนี้
คุณปัญญาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่แลบลิ้นปิ้นตาใส่เนี่ยวิ่งตามมา
พอขับมาถึงเขตตลาดน้องช้างที่เริ่มมีไฟส่องสว่างแล้ว
จุดที่เจอเนี่ยคือมืดนะพอเริ่มมีไฟฟ้าส่องสว่าง
คราวนี้ผู้หญิงคนนั้นหายไปเลยค่ะหายไปค่ะทีนี้เป็นเรื่องของความเชื่อใช่ไหม
คุณผู้ชมเราก็ต้องไปถามพระท่านหน่อยนะคะอาจารย์มะยมหรือพระครูอุทิศธรรมคุณ
เป็นเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูงท่านบอกว่านี่ท่านนี้ค่ะ
จริงแล้วนะก่อนหน้านี้เคยได้ยินญาติโยมบทให้ฟังบ่อยนะ
ว่าเจอวิญญาณมาแลบลิ้นปลิ้นตาใส่บางรายวิ่งตามรถแบบที่คุณปัญญาเจอนี่แหละ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะรู้ดีว่าถ้าเกิดว่าสักประมาณสามสี่ทุ่มเนี่ย
ถ้าไม่มีเหตุด่วนเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริงเนี่ย
ไม่มีใครออกนอกบ้านนะคะหรือไม่มีใครกล้าเดินทางผ่านหน้าวัดเป็นอันขาดค่ะ

เออมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
มันก็แปลกนะที่ชาวบ้านหลายหลายท่านเนี่ย
เห็นลักษณะเดียวกันเจอลักษณะเดียวกัน
แล้วจุดก็จุดเดียวกันนะคะ

ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาซะ

เป็นความเชื่อคุณเราก็ไม่เห็นไง

อยากถามด้วยว่าเลขอะไรนะ